เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
คือแบบว่าในไอจีคุณไอบุ๋มครบล้านแล้วอะ

บุ๋มปนัดดาเนี่ยเป็นคนที่แบบแข็งแรง

เพิ่งเห็นน้ำตาปนัดดาครั้งแรก

ก็คืออย่างน้อยนางบอกนางไม่ได้อะไรแล้วล่ะขอสามล้านจบ

ดรบุ๋มเร็ว
จริงอยู่ที่ห้าสี่สาม
เยอะ ไม่ไหวแล้วไม่กิน

นางกินข้าวด้วยกันมาก่อนเหรอ ก็ปรึกษาก่อนจะทำ
ปรึกษากัน กินข้าวกับคุณแม่ด้วย ใช่กับพี่จนทอะ อ๋อช่วงที่จะทำด้วยกัน อ่าอ่าอ่าอ่า แล้วก็ยังไงต่อ

เมื่อวานหล่อนก็อยู่ตรงนี้ทำไมหล่อนรู้ เขาไลฟ์สดกับคุณแม่
เขาไลฟ์ให้ดู อ๋อเออเออ

เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าพี่เป็นลมครั้งแรกในชีวิต

ผมเห็นแบบออกไปตะลุยสู้คนนั้นสู้คนนี้
แล้วแต่ไม่เคยร้องไห้ คนนู้นคนนี้มาด่าอะไรยังไงก็

อย่างคนมาบอกอุ๊ยทำไมหน้าอกใหญ่จังเลย

ก็นมพี่ตอนพี่เผาไปเนี่ยนะสัปเหร่อยังไปเจอซิลิโคนชี้หน้าสัปเหร่ออยู่เลย
ก็ตอบอย่างนี้เลยแกไม่ร้องไห้ด้วย แล้วทำไมครั้งนี้ร้องไห้เพราะ
ไม่รู้ไง เขาบอก คือมันไม่มีทางจะสู้หรอก กินข้าวด้วยกันทุกวัน
แบบว่าตักข้าวให้กันกินเนี่ยไม่น่าทำร้ายกันขนาดนี้แอบไปทำแบบว่าสัญญาซ้อนอะไรอย่างนี้
ไม่บอกนางคือนางตอนแรกดิวเป็นคนพาสองพาพี่เจนนี่กับพี่ท็อปอะ
สุดท้ายนางจากนางต้องเริ่มด้วยกันแปลว่านางก็ต้องไปทำสัญญา
คือหนูเล่นมาสักพักแล้ว ของนายวันวันน่ะใช่ไหม
ที่จอดรถมีไหมอาหารจริง เอาถามตรง อย่างนี้
ถามตรงกับจอมขวัญ เล่าสิ
รถเมย์เนี่ยไปออกกำลังกายที่นี่สักพักนึงแล้วแต่ว่าเวลารถเมย์ไปเวลาของหนูเนี่ย
มันจะไม่เหมือนคนอื่นคือเวลาเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ของที่เล่นที่นี่มันมีหลายอันมันมีทั้งอันที่ของพี่เจนี่เป็นซุมบ้า

ซุมบ้ารถเมย์ไม่ค่อยเข้าเพราะคนเยอะหนูเป็นคนที่ไม่

คือถ้าเวลาที่เป็นคลาสซุมบ้ารถจะแน่นบอกเลย

มันก็ต้อง มีสิ มัน แน่น มัน จะแน่นมัน จะแน่น มันแน่น

ที่จอดรถเนี่ยมันแชร์กันหมดในนั้น

แต่เขาบอกว่าเวลาคนมาของปนัดดาปุ๊บ
ไม่มีคนจอดนี่ปนัดดาเขาพยายามเอานี่

แต่ถ้าคนที่ไปเข้าฟิตเนสของพี่บุ๋มเนี่ย

ง่ายคือใครมาก่อนก็คงก็คงจะจอดหรืออะไรประมาณอย่างนี้
มีที่จอดรถมีคนวันเล่มีคนไปจอดให้
เมื่อวานไปกี่โมงคือถ้าถ้าเป็นไม่ถ้าไปช่วงแบบบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย
บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามช่วงบ่ายเนี่ยมันจะว่างที่จอดรถโล่งเลย
บุ๋มเขาพูดเองเขาบอกว่าร้อยวันพันปีนะตั้งแต่เปิดมานะ
ไม่มีที่จอดรถแต่วันนี้มีนักข่าวมามีที่จอดรถพี่ก็งงไปหมด
ไปกี่โมงอะไปกี่โมง พี่ก็งงไปหมด อะที่นั่นก็ต้องรอดูกันต่อ
สรุปนางจะปิดไหม สามล้านไง จ่ายสามล้านไปเลย

แล้วนางบอกว่าพี่บุ๋มบอกว่าพี่จะทำให้ใหญ่กว่าเดิมกว่าที่นี่อีก
อุ้ย เหรอ ได้สามล้านพี่จะไปเลย
นี่ไง คือจริงๆก็ต้องรอดูอะคือตอนนี้ คุณเจนนี่ยังไม่ได้ออกมาพูดถูกไหมคะ ต้องรอรอฟังอีกฝั่งหนึ่งก็รอฟังอีกฝั่งหนึ่งว่ายังไง โอเค ต้องรอดูคุณเจนนี่ เจนนี่ ขอโฟกัสเรื่องละครก่อน ไม่ออกมันมั้ง
ไม่พูดหรอกเป็นฉันเป็นเจนี่ก็ไม่ออกมาพูดหรอก